ชาวบ้านเขาก็ฮือฮาเหมือนกันคุณ
มีคนไปเจอกับรอยปริศนาเขาบอกว่าเป็นรอยขนาดใหญ่
คล้ายกับรูปนิ้วมือของคนแบบนี้

รอยที่ว่าเป็นยังไงตามไปดูค่ะ
คือดูดีจะว่าเหมือนรอยนิ้วมือก็เหมือน
แต่มันใหญ่เกินไปไหมคุณ
มันใหญ่กว่ารอยนิ้วมือคนธรรมดาเนี่ยที่คุณตาเอามือทาบไว้ไหม

รอยแบบนี้ปรากฏขึ้นที่บริเวณป่าของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง
คือมีคนในหมู่บ้านเขาไปเจอรอยนี้โดยบังเอิญ
แล้วคนนั้นเขาก็มาตามเพื่อนบ้าน
ชาวบ้านในหมู่บ้านเนี่ยไปช่วยกันดูหน่อยว่า
เอ๊ะเห็นเหมือนฉันเห็นไหมว่ามันเหมือนรอยนิ้วมือของคนไหม

ใช่เธอกำลังคิดเหมือนที่ฉันคิดหรือเปล่าบีหนึ่ง

ได้เวลาพิสูจน์แล้วล่ะ
นั่นแหละค่ะรอยที่ปรากฏบนแผ่นหิน
มีลักษณะคล้ายกับนิ้วมือของคน

นี่นะอาจจะเป็นรอยนิ้วมือของยักษ์
เฮ้ย ก็มันใหญ่อะ ก็เป็นได้
ใช่แล้วก็ชาวบ้านที่มาเขาก็เลยเอาดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้ตรงนี้ด้วย
และก็ขอของเด็ดสักหน่อยได้ไหมล่ะ
ก็ขอกันหน่อยแหละนิดหน่อยกรุบกรีบ
ชาวบ้านชาวเน็ตบางส่วนก็ออกมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะแยะ
เขาบอกรอยที่เห็นเนี่ยนะมันอาจจะเป็นร่องรอยตามธรรมชาติไหม
ที่มันทับถมกันเป็นเวลานานนะคุณมันก็เป็นไปได้หมดนะ
หรือมันเป็นรอยความกร่อนของหินที่แบบดูแล้วลักษณะคล้ายร่องนิ้วพอดี
ก็เป็นไปได้ ก็แล้วแต่ตามจินตนาการและความเชื่อส่วนบุคคลเนาะ
วิจารณญาณในการรับชมแล้วกันอันนี้เอามาให้ดูกันว่า
ชาวบ้านเขาก็มีความเชื่อแบบนี้ขอบคุณภาพจากติ๊กต๊อกที่มีชื่อว่า
ถามแบบนี้เลยกันน้องใบตองคุณเชื่อว่ายักษ์มีอยู่จริงไหม
คิดว่าจริง เนาะมีเนาะผมก็เคยเห็นกระตานะ จริง เรื่องของยักษ์อะ ก็ตอนแรกวางไว้ตรงสูงใช่ไหมล่ะ เหรอ ไหนไหน ยังไงเล่า
แล้วก็ยักษ์มาเอาไว้เออเดี๋ยวออกต่ำอะไรอย่างนี้เนี่ย
ยักษ์อย่างนี้แล้วส่วนใหญ่เวลายักษ์ทีไร นะไม่ค่อย จ่ายหรอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว

ฮัลโหล อุ้ย

คนละยักษ์คนละยักษ์ อ๋อคุณเข้าใจผิดทำให้คนอื่นเขาตกตกใจไปด้วย